มาดูเหตุการณ์นี้ก็มีกล้องหน้ารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ที่กำแพงเพชรนะคะ
คุณตาคุณยายขี่รถจักรยานยนต์ไปกับหลานชายอายุสิบสองเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูที่ฝั่งซ้ายมือนะคะ
ครับนี่ค่ะขี่รถจักรยานยนต์กันมาซ้อนสาม
กำลังจะพาไปตัดผมเปิดเทอมวันแรก ครับ ปรากฏว่าข้ามเลนไป
กระบะนี่ชนเต็มเต็ม
กล้องหน้ารถคันนี้ร้องว้ายเลยอะ คุณตากับหลานชายเสียชีวิตเลยนะคะ
ส่วนคุณยายอาการสาหัสเลยนะคะตามภาพนี้เลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่บริเวณจุดกลับรถ
หน้าสนามยิงปืนสมาคมกีฬายิงปืนเมืองชากังราวบ้านอ่างทอง
ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
นายจำปีพามโพอายุหกสิบก็คือคุณตานะคะเป็นคนขี่

ส่วนหลานชายก็คือเด็กชายอัศราวุฒิหรือน้องบีอายุ๑๒

ส่วนคุณยายค่ะนางสำรวยนาโควงอายุห้าสิบสี่บาดเจ็บสาหัสนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
รถกระบะสีขาวทะเบียนเจ็ดกไก่ขไข่หกสองศูนย์หกกรุงเทพ
และรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินทะเบียนกไก่ยยักษ์มมสามเจ็ดห้ากำแพงเพชร
อยู่ตรงนั้นนะคะนี่คือรถกระบะที่ไปชน
ด้านฝั่งซ้ายด้านหน้าคือพังยับเลย
ยางก็แตกเลยนะคะฝั่งซ้ายด้านหน้า
ก็นายสอนบัวรภาอายุสี่สิบสี่เป็นคนขับรถอะนะคะ
ก็ตำรวจนำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
เบื้องต้นภาพจากกล้องหน้ารถก็คืออย่างที่เห็นเมื่อสักครู่
คือรถจักรยานยนต์ออกมาจากทางแยกวัดกระโจมทอง
แล้วก็กำลังเปลี่ยนเลนส์นะคะจะไปอีกฝั่งหนึ่งรถกระบะ
ขับมาทางตรงแต่ก็อาจจะค่อนข้างเร็วหน่อย
ก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์แบบเต็ม
นางสาวปณิตาพามโพอายุสามสิบห้าปี
ลูกสาวของนายจำปีแล้วก็เป็นแม่ของน้องบีนะคะ
บอกว่าตกใจมากไม่คิดเลยว่าจะมาสูญเสีย
คนที่รักไปในครั้งเดียวกันสองคน
รู้ข่าวนี่ล้มทั้งยืนทำใจไม่ได้นะคะ
วันเกิดเหตุพ่อของเธอกำลังจะพาลูกชายของเธอไปตัดผม
ที่ตลาดคลองแม่ลายเตรียมตัวเปิดเทอมอะค่ะ ครับ
น้องบีลูกชายเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูด
วันจันทร์ถึงศุกร์จะอยู่กับคุณยายคุณตานะคะ

คุณแม่ก็เลยบอกว่าคู่กรณีก็คือคนที่ขับรถกระบะ
ต้องรับผิดชอบนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นไงบ้างครับครับคุณพี่ เขา เขาไปด้วยกันพร้อม พร้อมกันเลยทั้งพ่อเราและทั้งลูกเราค่ะ แล้วเขาจะไปไหนยังไงครับถึงมาเกิดเหตุอย่างเงี้ย น่าจะพาหลานไปตัดผมโรงเรียนจะเปิดเทอม คู่กรณีครับอยากให้เขา
ญาติก็ได้นำร่างของนายจำปีและน้องบีไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดวังยางอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
บรรยากาศเศร้ามากค่ะคุณผู้ชมคุณหมอบอกว่าศพของทั้งคู่เนี่ยค่ะได้รับแรงกระแทกแบบแรงมากคือคอหักนะคะคอหัก
เสียชีวิตส่วนคุณยายก็ยังอาการสาหัสค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะ โอ้โห